เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกซึ่งถือว่าเข้มข้นนะครับทั้งที่จริงตลาดเนี่ยจะเปิดในช่วงเดือนกันยายนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการเสริมทัพก็ถือว่า เสริมทัพกันเยอะมากๆโดยเฉพาะทีมใหญ่นะครับอย่างการท่าเรือเนี่ยล่าสุดก็เปิดตัวอดิศรพรหมรักแล้วครับ
ครับย้ายมาจากเมืองทองยูเนเต็ดซึ่งเป็นนักเตะคนแรกที่การท่าเรือเนี่ยเสริมเข้ามาในช่วงก่อนเปิดตลาดซื้อขายในรอบพิเศษนะครับ
ซึ่งบอลไทยลีกก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกันยายน
ก็จะเปิดตลาดอย่างเป็นทางการก่อนแข่งขันนะครับในช่วงเดือนกันยายนในสองสัปดาห์
ก็เป็นการซื้อขาดจากกิเลนพยองด้วยสัญญาระยะยาวสามปีด้วยกัน

ซึ่งการเข้ามาของแข้งรายนี้จะช่วยเติมความแข็งแกร่งของแผงหลังการท่าเรือ
เพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์มาครองให้ได้
ส่วนอดีศรครับก็บอกว่าขอบคุณทางสโมสรที่ให้โอกาส
แล้วก็ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดกับต้นสังกัดใหม่ครับ

สำหรับดาวเตะในวัย ยี่สิบหก นะครับย้ายจาก บี ซี เทโรมาอยู่กับเมืองทองในปี สองพัน
ก่อนจะมีส่วนช่วยทีมกิเลนพยองนั้นคว้าแชมป์ไทยลีกไทยแลนด์แชมเปียนส์ครับ
แล้วก็แม่โขงคลับแชมเป็นชิปอย่างละหนึ่งสมัยรวมถึงลีกครับอีกสองสมัยครับ
อีกหนึ่งคนที่มีข่าวผัวพันกับทีมในไทยนะครับในช่วงประมาณสี่ห้าวันที่ผ่านมา
นั่นก็คืออันเดสตูเยสครับอดีตประกันหลังของทีมบุรีรำก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ
ก็จะเป็นสื่อของทางสเปนนะครับเขาบอกว่าเขามีความสนใจที่จะเล่นในลีกของอาเซียนต่อไปอีกน้อยสองฤดูกาล
และยังไม่มีแผนที่จะกลับไปเล่นในหลีกรองของสเปนในช่วงเวลานี้ครับ
บทสัมภาษณ์ดังกล่าวก็สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับณเวลานี้ที่นักเตะอย่างตูนเยสในวัย สามสิบสาม มีข่าวพัวพันกับ บี จี ปทุมที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัว
และอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อดึงตัวไปร่วมทัพให้ได้ครับ